คุณผู้ชมค่ะจากเรื่องรวยเรื่องตัวเลขนะครับ
ดูนางเอกยอดกระตันยูกันบ้างดีกว่านะ
ดาราสาวเจ้าน้ำตาน้องกระดาค่ะ
ล่าสุดควงคุณแม่ดีกรีหมอดูชื่อดังมาออกงานซะหน่อยนะฮะ
ไม่รู้มาตั้งเปิดแผงดูดวงกันหรือเปล่านะ
บอกเลยว่าทั้งแม่ทั้งลูกสวยแบบว่าสวยได้แม่
ตลกด้วยคู่นี้ปล่อยมุกโบ๊ะบะพากันเลยค่ะ
พี่แจ๊กกะรีนหัวเราะกันไม่หยุดเลย
พลอยเปิดใจว่าหลังไปออกรายการกับลูกสาว
แล้วพอคนรู้ว่าแม่เนี่ยนะแม่เป็นหมอดู

ติดต่อมาขอดูดวงเพียบเลยคุณผู้ชมนะ
ใบ้ให้นิดนึงเดี๋ยวเผื่อแฟนบันเทิงไทยรัฐขอพิกัด
ทักไปที่เพจหมอพลอยนะคะ
ไพ่พรมยานไปหากันเอาเองแล้วกัน

ถามว่าแม่เนี่ยเคยดูดวงเรื่องความรักให้ลูกสาวไหม

แม่ตอบทันทีอุ๊ยไม่พลาดจ้า
แล้วก็ทักด้วยว่าตอนนี้น้องยาดาอายุยี่สิบสามใช่ไหม
ยังมีแฟนไม่ได้ถ้ามีแล้วไม่รุ่งนะ

ส่วนพระเอกพลนวัฒน์ที่เล่นละครด้วยกันที่เป็นคู่จงคู่จิ้นกันอยู่นี่นะ
แม่ก็ชมอยู่เหมือนกันว่าน่ารัก
ยิ่งเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอยู่เนี่ยกำลังดี
ส่วนอนาคตอยู่เนี่ยแล้วแต่ลูกสาวแล้วกัน

ส่วนทางด้านน้องยาดาเองก็ย้ำอีกรอบค่ะว่า
คุณพี่หนูเองก็ยังโสดค่ะ
ชีวิตนี้ขออุทิศให้กับการทำงานหาเงินเลี้ยงแม่คนนี้ต่อไป
เป็นไงอภิชาตบุตรอภิชาตสตรี

เพราะว่าหมอดูบอกว่าให้มีตอนอายุเท่าไหร่คะ ยี่สิบเก้าค่ะ

ไม่ห่วงนะแต่ยังไม่เจอเฉย

ก็บทมันเศร้าอะมันมีความดราม่าดาใจอะเนอะ

เขาดูแลแม่ดี

ไม่ร้องค่ะเดี๋ยวแม่ไม่สวย ชัดเจนนะจ๊ะ

ตอนนี้อายุยี่สิบสามเองถ้ามีแฟนแม่แม่กั๊กเปล่า
ก็ข้ามไปยี่สิบสี่ก็ได้ทักไปถามแม่ว่าดวงผมได้หรือเปล่า

แต่ตอนนี้นะแม่บอกเออรีบมีเลย
เออเดี๋ยวจะขายไม่ออกแล้ว
อย่าให้เวลามันผ่านล่วงเลยไปนานนักแม่นะ